มาดูเรื่องการเมืองนิดนึงค่ะช่วงนี้โอ้โหดีเบตประชันวิสัยทัศน์กันคึกคักนะคะ
ก็ยังคงมีคำถามว่าแล้วแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
อย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีตกลงแล้วจะดีเบตไหม
ดีเบตได้หรือไม่ได้ครับเมื่อวานก็เล่าไปแล้วว่าพักพลังประชารัฐเขาก็
ไปถามกรกตว่าตกลงแล้วทำอะไรได้ไม่ได้ให้บอกมาอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายก็บอกว่า
ผลเอกประยุทธ์อยู่ในสถานะที่แตกต่างจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองอื่นๆ
ดังนั้นถ้าจะไปดีเบตอะไรเนี่ยมันต้องระวังมากมันสุ่มเสี่ยง วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ครับ
แล้วก็เป็นประจำก็จะมีกิจกรรมอยู่บ่อยนะคะทุกวันอังคารก่อนประชุม
อันนี้เป็นกิจกรรมที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมชม นิทรรศการปิดเทอมสร้างสรรค์
สสสเขาร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดพื้นที่เรียนรู้รองรับเยาวชนสิบสามล้านคนในช่วงปิดเทอมอะค่ะ
ก็มีนิทัศกาลของทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็มีการมอบตุ๊กตาให้ท่านนายกรัฐมนตรี
อืมตุ๊กตาตัวเนี้ยหน้าคล้ายท่านนายกก็เลยฮะใช่ค่ะเดี๋ยวลองดูนะ
เพราะว่าท่านนายกเนี่ยจะชูให้สื่อมวลชนดู แล้วท่านนายก ก็คุยกับตุ๊กตาค่ะ
อ๋อเหรอ คุยว่ายังไง ท่านนายกคุยว่าสวัสดีจ้ะไปดีเบตหรือเปล่า

ประโยคสุดท้ายบอกว่าอะไรนะสนใจอยู่แค่นี้ เหมือนเหมือนกันเหน็บสื่อหน่อย
อันนี้ก่อนประชุมนะคะ ทีนี้พอหลังประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ครับ
ไม่ร่วมเวทีดีเบตแน่นอน

เพราะส่วนใหญ่ก็ใช้เวทีโจมตีทางการเมืองกันเพียงอย่างเดียว
เสียเวลาต้องมานั่งประดิษฐ์ประดอยคำ

อันนี้ต้องดูที่เวทีดีเบตวันนี้มันเป็นยังไงล่ะ
ก็โจมตีกันสักส่วนใหญ่สาระก็ไม่ค่อยมี
นะเสร็จแล้วก็เถียงกันตอนต้นแล้วตอนปลายก็นโยบายก็ไม่มีใครสนใจแล้วล่ะ
เพราะตอนแรกก็ไปอินกับเรื่องที่ว่าคนโน้นโจมตีคนนี้นะ
เล่นกระทรวงนี้กระทรวงโน้น

เพราะว่าแค่ทำงานในระบบมันก็แย่พออยู่แล้ว
ของผมมา ในฐานะที่ผมจะเป็นนายกต่อไปถ้าสมมติได้เป็นนะ ผมก็วิสัย
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

จบแล้วเรียบร้อยวิสัยทัศน์

ค่ะเข้าใจนะคะเข้าใจตรงกัน
ทีนี้ค่ะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์มองว่า
อยากให้ทุกคนที่อาสาเข้ามาทำงาน
ได้แสดงวิสัยทัศน์แลกเปลี่ยนความเห็น
เพื่อประโยชน์กับผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ในอดีตก็เคยเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า

แต่อยากให้มองถึงการสร้างมาตรฐานทางการเมืองมากกว่า
ในอดีตเนี่ยเราก็มักจะมีปัญหาอย่างนี้นะครับ
อย่างคราวที่แล้ว

ในการที่จะมาร่วมร่วมวงอย่างนี้

และก็วัฒนธรรมทางการเมืองที่ดีมาตรฐานทางการเมืองที่ดี
ลุงตู่กลัวดีเบตหรือเปล่าคะ?

แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนไปบอกท่านว่าอย่างไร
นะครับแล้วก็อยากให้ท่านมองถึงการสร้างมาตรฐานทางการเมืองมากกว่าสิ่งอื่นใดครับ
ก็ทางภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูญนัด พิจารณาคดีนัดแรกนะครับ
ในคดีที่กรกตส่งเรื่องมาให้ยุบพักไทยรักษาชาติ
การเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอัน

นายจรวนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
พักก็จะเดินหน้าหาเสียงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ตอนนี้กำหนดปราศัยหาเสียงถึง สิบเจ็ด มีนาคม ส่วนทางศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรในวันพรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวรอดูท่าทีก่อนแล้วค่อยกำหนดการเคลื่อนไหวกันต่อไป
เช่นเดียวกับพักอนาคตใหม่นะครับพรุ่งนี้ทางอายการนะครับ
ก็ จะต้องนัดไปรับฟังคำสั่งคดีเกี่ยวกับคดีที่คอสชได้ฟ้องเอาไว้
เรื่องการที่ผู้บริหารพักอย่างนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
แล้วก็กรรมการบริหารพักอีกสองคนถูกฟ้อง ความผิดผิดพรบคอมพิวเตอร์
กรณีที่ไปกล่าวหาพาดพิงคอสชว่าใช้พลังดูดสอสอเนี่ยนะฮะพรุ่งนี้ต้องไปที่อัยการสูงสุด
ต้องรอดูว่าจะมีการฝากขังและให้ประกันตัวหรือไม่นะครับ